อีกหนึ่งเรื่องพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีที่มันมีไฟลุกขึ้นมา
ใส่ผ้าห่มใส่อะไรก็ตามทีนะฮะ
ทีนี้นักธรณีวิทยาไปตรวจสอบบ้านไปเจอช้างอยู่ใต้ดิน
แล้วบ่อบาดานมันมีสารเขาเรียกว่าสารไวไฟเยอะทีเดียว
ทำให้มันติดไฟขึ้นมานะฮะอันนี้เป็นสาเหตุ

ทางด้านของนายดีเซลสวนบุรีครับ
เป็นรองหัวหน้าภาควิชาฝ่ายบริหารวิชาการภาควิทยาศาสตร์
พื้นพิภพคณะวิทยาศาสตร์บางเขนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะ
พร้อมกับทางด้านของทีมงาน
ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งของนายเสถียรสังธรรมครับ
ในพื้นที่ตำบลสามพี่น้องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
มีการนำอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสอบชั้นใต้ดิน
ไปตรวจสอบหาสาเหตุของการลุกของไฟปริศนา
คือสัปดาห์ก่อนนะมันมีที่เป็นกล้องวงจรปิดใช่ไหม
ไปเจอมันลุกใส่ผ้าห่มนะคาตาเลย
คือตอนแรกเขาก็สงสัยว่าไอ้ไฟที่ลุกขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะมีใครแอบไปจุดหรือเปล่า
คนแถวนั้นหรือเด็กแถวบ้านก็เลยต้องดูจากกล้อง
สรุปกล้องมันก็โชว์แล้วนะว่ามันลุกขึ้นมาเอง
ติดจริงจริงนะฮะจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
ไปพบรอยแตกของชั้นดินดานอยู่ใต้ดินสองจุดคุณผู้ชม
ลึกจากของชั้นหินที่แตกลึกลงไปใต้ดินประมาณห้าสิบเมตร
โดยระหว่างที่ทำการตรวจสอบเนี่ยตอนประมาณบ่ายโมงนะฮะ
ตอนบ่ายโมงเจ้าหน้าที่ไปแล้วเนี่ย
ลุกขึ้นมาอีกไปไหม้มุ้งครอบผ้าห่ม
ไหม้หมอนที่อยู่ภายในบ้านอีกนะฮะหลายครั้งทีเดียวนะฮะ
ขณะที่ในช่วงค่ำที่ผ่านมาของวันศุกร์เนี่ยนะ
ก็เกิดไฟลุกไหม้มุงครอบภายในบ้านอีกหลังที่สาม
มาหนึ่งครั้งด้วยเช่นเดียวกันนะฮะจากการสำรวจนายดีเซลบอกว่า
จากผิวดินที่ถมบริเวณบ้านลึกลงไปสักประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรเนี่ย
ไล่ระดับลงไปตั้งแต่สามสิบถึงห้าสิบเมตรไปพบน้ำนะฮะ
น้ำเนี่ยมีชั้นหินดินดานรองรับลึกลงไปจนไปถึงชั้นหินปูน
แล้วก็มีรอยแยกของชั้นดินที่ไม่ต่อเนื่องกันอย่างเห็นได้ชัด
ซึ่งทีมงานก็ทำการมาร์คจุดรอบบ้านแล้วในบ้านของนายเสถียรอีกสี่จุด
เพื่อประสานให้กับนักธรณีวิทยาเข้าไปตรวจสอบไปทำการขุดเจาะ
พบว่ามีความสัมพันธ์กันกับแก๊สหรือว่าสารที่สามารถระเหยขึ้นมาได้หรือเปล่า
นะฮะส่วนกรณีที่เจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมมลพิษ
บริเวณเศรษฐกิจภาคตะวันออกที่มรยองเก็บตัวอย่างดิน
บริเวณปากบ่อน้ำบาดานทั้งสองบ่อไปตรวจสอบหลังจากเจ้าของบ้านมีการสันนิษฐานว่า
อาจจะมาจากการเจาะบ่อบาดานหรือเปล่าซึ่งมีการเจาะไปก่อนหน้านี้เมื่อปลายปีที่แล้ว
ที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้นั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษก็รายงานว่า
ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แล้วเมื่อมีการตรวจสอบอย่างละเอียด
ชิตานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็บอกว่า
จากการตรวจสอบพบนะฮะของหลายหน่วยงานเนี่ย
พบว่าปัญหาดังกล่าวมีแนวโน้มมาจากชั้นใต้ดิน
ซึ่งวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมจะมีการเรียกประชุม
โดยงานที่เกี่ยวข้องมาวิเคราะห์สาเหตุอีกครั้งพร้อมกัน
เบื้องต้นแบบนี้คุณผู้ชมก็คืออาจจะมีการพบสาร
มันไปทำปฏิกิริยาทำให้เกิดไฟลุกไหม้ได้
แค่นั้นเองไม่ได้เกิดจากเรื่องของศัยศาสตร์

เจ้าหน้าที่เขาลงไปแล้วนะนักธรณีวิทยาเลย นะครับ